ข่าวต่อไปนี้ไม่อยากจะบอกให้คุณผู้ชมแบ่งฝ่าย
เลือกข้างว่าจะอยู่ข้างเทศกิจดี
ว่าเราสร้างค่านิยมความเคยชินแบบนี้มานานแล้วหรือเปล่า
คือมันมีคลิปแม่ค้าโรตีเจ้าดังคุณผู้ชม
รวมไปถึงพ่อค้าแม่ขายย่านศรีลมนี่นะก้มลงกราบแทบเท้าเทศกิจ
เป็นคลิปดราม่าในโลกโซเชียลมากเกิดอะไรขึ้นไปดูกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยโอ้ยหลายคนดูแล้วบอก
ทำไมมันอนาจใจแท้เนอะสังคมไทยมันเกิดอะไรขึ้น
ย้อนไปดูภาพนี้อีกครั้งนี่คือภาพพ่อค้าแม่ค้าย่านศรีลมค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก้มกราบบางคนอุ้มลูกมาขอความเห็นใจด้วย
บอกว่าอย่าไล่ที่พวกเขาเลยหลังจากที่กรทมขอความร่วมมือ
เพื่อจัดระเบียบทางเท้าค่ะโดยมีแม่ค้าโรตีโรตีนี่นะคะมาร้องห่มร้องไห้
คือแม่ค้าโรตีเจ้านี้ต้องบอกก่อนว่าเขาโด่งดังมากในโลกออนไลน์
แล้วก็คือในคลิปของชาวต่างชาติเนี่ยอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายที่มาย่านนี้
ต้องมากินให้ได้ร้านนี้ เขาสวย ใช่โรตีเขาอร่อยขายมานานแล้วด้วยนะคะ เขาสวย ตัวเซ็กซี่
เขาก็บอกว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่กันแกล้งกันไปหรือเปล่า
เอาต้นไม้เอารั้วมาขวางที่ทำมาหากินของเธอทำให้ทางเท้านี่นะมันดูแคบกว่าเก่าอีก
แล้วก็ร้องขอไปถึงนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมช่วยลงมาดูปัญหานี้ด้วยค่ะ
ในเวลาต่อมาก็ถึงถึงท่านผู้ว่าของเราถึงนายชัดชาติเลย
นายชัชชาติไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแจ้งบอกว่ากทมเนี่ยนะเป็นกังวลมานานแล้ว
ในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นพ่อค้าแม่ค้ากลับมาค้าขายกันบนทางเท้ามากขึ้น
ทางเท้าไม่ใช่ของกรทมแต่เป็นของพวกเราประชาชนทุกคนคุณผู้ชม

ใช่ทางเท้าก็คือทางเดินบนฟุตบาทนี่แหละคุณผู้ชมนะ
ทางเท้าก็ต้องเป็นทางเท้าคนส่วนใหญ่เห็นด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องการให้มีสิ่งกีดขวางทางเดินค่ะ
เป็นเรื่องที่เทศกิจเขาก็ต้องลงมาดูแลเป็นปกติเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะคะ
อะไรที่กิดขวางทางเท้าก็ต้องยกออกไป
แล้วสิ่งที่เป็นกังวลมาตลอดก็คือเรื่องการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เทศกิจ
เพราะว่าอะไรเรื่องนี้มันก็ใหญ่เหมือนกันเพราะว่ากระทบกระทั่งกับคนจำนวนมาก
เป็นงานที่ไม่ง่ายนะคะท่านผู้ว่าบอกมา
ก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องพยายามเดินหนี
หลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิดเหตุบานปลายขึ้น
ย้ำเลยอันนี้ท่านผู้ว่าย้ำมาว่ากรทมไม่มีนโยบายใช้ความรุนแรงอย่างแน่นอน
ไม่ได้บังคับให้มาก้มกราบอะไรแบบนั้นนะคุณผู้ชม
ฟังคลิปเสียงท่านผู้ว่ากันหน่อยค่ะ
จริงแล้วทางเท้าไม่ใช่ของกรทมเป็นของพวกเราทุกคน คนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับ
เราไปเราคุยตลอดช่วงสองเดือนที่ผ่านมาบอกว่าขยับไปได้ไหมว่าถ้าเกิดมีการกีดขวางในจุดที่มีปัญหาก็
ทางด้านนายจักรพันธ์ผิวงามรองผู้ว่ากทมและผอเขตบางรัก
เมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวยืนยันเลยบอกว่า
เรื่องของการจัดระเบียบทางเท้าบริเวณถนนศรีลมเนี่ย
เจรจาแล้วก็พูดคุยกับกลุ่มผู้ค้าให้ย้ายจุดทำการค้า
ฟังดีเขาออกประกาศมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งประกาศปุ๊บถ้าพ่อค้าแม่ค้าบอกแล้วให้ฉันไปอยู่ไหนอะ

กรทมเขาบอกเขาก็เตรียมสถานที่รองรับให้คุณขายของกันแล้วนี่
จัดไว้ที่ศูนย์อาหารกำหนดไว้สี่จุดด้วยกัน
บริเวณถนนคอนแวนค่ะบริเวณตรงข้ามวัดแขก
บริเวณซอยสารแดงรวมไปถึงพื้นที่เอกชนที่ตลาดกลางคืนพัดพงศ์
ซึ่งก็มีค่าเช่าพื้นที่ตามเอกชนกำหนดนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
ส่วนเหตุการณ์ในคลิปที่ปรากฏในโลกโซเชียลค่ะ
ขอชี้แจงเลยว่าในช่วงที่ลงพื้นที่จัดระเบียบ
มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าประมาณสิบคนปรีตรงเข้ามา
ต่อว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจก็เลยต้องถอยออกนะคะ
เพื่อลดการปะทะแต่ว่าบางช่วงบางตอน
ตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลย
คือหลายคนมองว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
มันต้องก้มลงไปกราบขนาดนี้เลยเหรอ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันนะว่า

อันนี้พฤติกรรมนี้คือพ่อค้าแม่ค้าเขาทำกันเอง
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีการดุด่าว่ากล่าวอะไรรุนแรงนะคะ
เพราะว่าก็แจ้งเตือนกันมาแล้วก่อนหน้านี้

ใช่เราเห็นใจชาวบ้านที่ทำมาหากิน
แต่เราก็ต้องเห็นใจส่วนรวมเพราะว่าเป็นพื้นที่ทางเท้า
มันต้องให้คนเขาเดินและเรื่องของความสะอาดด้วย

ถึงได้บอกไงว่าเราคุ้นเคยแล้วก็เคยชินไปหรือเปล่า
เจอตรงกลาง ทางเท้าขายของได้
ตรงกลางปรับตัวแล้วเขาจัดตรงไหนให้
แล้วก็ขยับขยายไปขายแล้วก็ทำการโปรโมท

เพราะว่าถ้าเกิดคุณขายเจ้าหนึ่งอีกสิบคนเขาก็อยากขาย
ถูกไหม แต่ว่า ก่อน หน้านี้ ใช่ แต่อันนี้ มีบางส่วนที่ออกไปแล้วด้วย ไง

คือตอนนี้ก็เหลือไม่กี่เจ้าที่ยังอยู่